ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะงานฉลองขึ้นบ้านใหม่ งานบุญงาน
งานบุญแล้วก็มีนิมนต์พระมาสวดทำบุญขึ้นบ้านใหม่ตามปกติ
บรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความสุข ตกเย็นโอ้เจ้าของบ้านก็ใจดีนะคะครับ
จ้างหมอลำมาให้ชาวบ้านเขาดูฟรีไงขึ้นบ้านใหม่ก็อยากจะแจกความสุข
เอ้าจ้างมาให้ดูทำไมไม่ดูไปตีกันทำไมคะ
เอาเบิ่งกันเบิ่งกันเด้อเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย เอาลูก บ้านหลานเมืองเบิ่งกันนั่นล่ะ บ้านบ้านเพิ่นก็มาเที่ยว บ้านบ้านเพิ่นก็มาเที่ยวบ้านเฮา เออวัยรุ่นก็มีหลายบ้านขออนุญาต ก้องกังวานไหมล่ะคุณ

เสียงกรี๊ดเพราะว่าคนตื่นตกใจ

แล้วก็ฟาดกันแบบนี้ค่ะจนหมอลำเล่นต่อไม่ได้เขาก็พยายามห้ามนะ
แต่เอาไม่อยู่จริงสุดท้ายเอาเลิกเล่นเลยละกันตีกันให้พอ
คนเสื้อเหลืองนี่คือโดนลุมแบบเป็นสิบอะครับ
ใช่ค่ะมีทั้งเก้าอี้ไม้ขวดไล่ตีกันทั้งงานเลยนะ
คนในงานตะโกนทั้งคนที่มาดูและหมอลำเองก็บอกพ่อพ่อหยุด

เหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบ พฤศจิกายนค่ะ
เป็นงานฉลองขึ้นบ้านใหม่ที่บ้านดอนกลอยในอำเภอนอนนิวาสจังหวัดสกลนครนะคะ
เจ้าภาพเนี่ยเจ้าภาพด้วยนะที่เป็นคนเอาคลิปมาโพสต์เขียนข้อความบอกว่า
เบิ่งเอาเด้อลูกหลานไผเตรียมเงินค่าเสียหายไว้โลด
ตีกันใส่บ้านเจ้าภาพผมเอาเงินมาจ้างให้เบิกฟรี

ขออภัยนะคุณผู้ ชมฉันไม่สามารถอ่านภาษาถิ่นได้แต่ว่าคือ อ่านตามที่เขาเขียนมาให้ประมาณนี้ เขา ไม่เป็นภาษาอีสาน
สำเนียงอาจจะไม่ได้นะคะ คือดูเอานะลูกหลานใคร
เตรียมเงินค่าค่าเสียหายมาเลย
นะฮะเนี่ยตีกันใส่บ้านเจ้าภาพเนี่ยผมเอาเงินมาจ้างให้ดูฟรี
พวกคุณไม่ให้เกียรติผมเลยนะ อ่าอะไรเนี่ย
ใคร จะว่ายังไงเออใครรับผิดชอบนะ ฮะอย่างเงี้ยนะ จะให้ผมว่ายังไงจะให้ผมว่า ยังไง เออ

ทำไมไม่บอกล่ะจะได้ให้อ่าน เออประมาณ

คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้มันเหมือนเป็นวัฒนธรรมใหม่
เป็นค่านิยมใหม่ที่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างไปเลยนะคะ
กับงานแสดงดนตรีที่ไหนวัยรุ่นต้องออกมาตีกันที่นั่น
งานเขาก็พยายามจ้างเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่ช่วยเข้ามาดูแลแล้ว
แต่มันก็ยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้สักทีค่ะ
พอพอเล่าเข้าปากไปอะ
เพื่อนเยอะเพื่อนฝูงมาแล้วคึกขนอง
ใช่แล้วคือเลือดร้อนไงวัยรุ่นอย่างนี้
แล้วก็ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนทำคนอื่นเขาเจ็บตัวกันไปด้วยเป็นลูกหลงอะไรแบบนี้
คือเป็นวัยรุ่นก็พลังพรุ่งพ่านแต่ก็เอาไปใช้ในทางที่มีประโยชน์หน่อย
บุญก็กลายเป็นงานบาปไปเลยนะครับ